คุณผู้ชมไปที่บ้านกกอกที่จังหวัดมุกดาหาร
อย่างที่พี่เบิร์ตบอกไปว่าหลายหน่วยงานลงพื้นที่ไปแล้ว

ไปบ้านแรกก็คือบ้านของนายชัยพลวิพาหรือ
ที่เรารู้จักกันว่าลุงพลลุงพลนั่นแหละค่ะ
คือสรรพากรไปสอบถามรายรับรายจ่ายตั้งแต่ปี สองพันห้า
แนะนำว่าต้องยื่นแบบการชำระภาษี
เพื่อให้ข้อมูลเรื่องของการชำระภาษี
ถูกต้องตามแบบพงดเก้าสิบประจำปี สองพันห้า
หากชาวบ้านจะไปชำระภาษีที่สรรพากรจังหวัดเองก็ได้นะคะ
ถ้าเกิดว่าท่านไปเองต้องชำระให้เสร็จ
ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม
แต่ถ้าเกิดว่าใครยื่นออนไลน์ตอนนี้อย่างที่ทราบกัน
ก็คือรัฐบาลเขายืดเวลาไปให้นะคะ
สามารถทำได้จนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนค่ะ

ถัดมาก็คือบ้านของตาชาญตาของน้องชมพู่
ไปพูดคุยกับนายนารินหลาโพหรือว่านาแตนะคะ
ตอนนี้หันมาขายปลาแห้งแล้วก็ปลาส้ม
เป็นรายได้เสริมจากการทำฟาร์มหนูนะคะ

ไปที่ร้านผ้าของนางสาวิตรีวงศรีชาแม่ของน้องชมพู่นะครับ
แต่ก็เจอแค่นายอนามัยวงศรีชาพ่อของน้องชมพู่
เพราะว่าแม่ของน้องชมพู่ไปรับผ้าที่ตลาดครับ
โทรศัพท์ไปคุยกับแม่ของน้องชมพู่
เบื้องต้นเกี่ยวกับขั้นตอนการยื่นเอกสารต่างๆเพื่อเสียภาษีนะครับ
นอกจากนี้นะครับเจ้าหน้าที่ยังอธิบายเพิ่มเติม
ว่าชาวบ้านกกอกเนี่ยหลายคนหันมาขายของออนไลน์นะฮะ
แล้วก็บางส่วนเปิดร้านขายของหน้าบ้านลุงพล
จึงแนะนำว่าบุคคลที่ต้องชำระภาษีเงินได้บุคคลธรรมดามาตรา
คือต้องมีเงินเข้าออกในบัญชีธนาคาร สามพัน ครั้งขึ้นไปต่อปี

หรือว่า สี่ร้อย ครั้งขึ้นไปต่อปี
โดยมียอดเงินรวมตั้งแต่สองล้านบาทครับ

ด้านลุงพลครับเมื่อวานนี้อารมณ์ดีดีนะฮะ
ตอบกรณีที่ทนายตั้มเนี่ยพาไปยื่นขอความเป็นธรรมต่อศาล

ว่าไม่ได้ร้อนตัวนะ
กรรมนะครับออกมา คือให้ข่าวแทบจะรายวัน
แบบนี้ลุงพลบอกว่าไม่ได้ให้ราคาจ้านะครับ
ลุงพลกับป้าแตนก็ไม่ใช่เทวดาแล้วก็นางฟ้า

ล่าสุดลุงได้มีการคุยกับทนายตั้มไหมคะว่า

รับไม่รับหรือยังไงให้เวลาอีกนานไหม

ทนายตั้มไลฟ์สดได้แล้ว ค่ะแกบอกว่ายังไงบ้างคะลุง ก็ขอทนายตั้มบอกให้ลุงปิดวาจาก่อน
คุณผู้ชมครับทนายตั้มจะไปบ้านกอกอีกครั้งเนี่ยนะครับสิบสองกุมภาพันธ์